พรรคเพื่อไทยกำลังจะมีการปรับโครงสร้าง
คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับเป็นที่แน่นอนแล้วว่านายสมพงษ์อมรวิวัฒน์
จะเข้ามาเป็นหัวหน้าพักคนใหม่พร้อมกับเป็นผู้นำฝ่ายค้านด้วย
การปรับโครงสร้างคณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่ของพักเพื่อไทยนั้น
มีนัยยะสำคัญทางการเมืองอย่างไร เจาะประเด็นจากรายงานครับ
ผมก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่แล้วก็จะไม่ไม่รับตำแหน่งใดๆในกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ครับ
ไม่ได้คิดจะย้ายพรรคครับก็ยังยึดมั่นในอุดมการณ์แล้วก็ความเชื่อ
ผมยังเชื่อมั่นในสิ่งที่พรรคเพื่อไทยมีและก็ดำรงอยู่นะครับ
เรายังยึดมั่นในอุดมการณ์ของความเป็นประชาธิปไตย และก็ยังอยากเห็นสังคมไทยมีความเป็นประชาธิปไตยเกิดขึ้น
ถือเป็นการแถลงยืนยันจากนายภูมิธรรมเวชยชัยอดีตเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
ที่ประกาศขอวางมือจากงานแม่บ้านพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการ จากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือสารพัด
ถึงการปรับเปลี่ยนตัวแกนนำคนสำคัญในกรรมการบริหารพรรค ตลอด ยี่สิบห้า ปีที่นายภูมิธรรมได้คลุกคลีอยู่ตั้งแต่พรรคไทยรักไทย
ยาวมาจนถึงพรรคเพื่อไทยและเมื่อถึงวันที่เพื่อไทยจะต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างพรรค
จึงขอสละตำแหน่งเปิดทางให้คนรุ่นใหม่เข้าไปสานต่องานเลขาธิการพรรคคนต่อไป
และไม่รู้สึกใจหายหรือเสียใจเพราะเชื่อว่าคนที่มีอุดมการอยู่ตรงไหนก็ทำงานได้
พร้อมปฏิเสธการเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคครั้งนี้ไม่ใช่การรีแบรนด์พรรค
ผมไม่ได้รู้สึกว่าการอยู่ในตำแหน่งแห่งที่หรือว่าการมีตำแหน่งแห่งที่ที่มากจนเกินไป
หรือที่เป็นอยู่ถึงขนาดที่ต้องมาแย่งชิงแล้วก็ ขัดแย้งอย่างที่เป็นอยู่
ผมคิดว่า มันไปสะท้อนความต้องการเฉพาะส่วนตัวมากเกินไป
ผมไม่อยากเห็นการแย่งชิงอำนาจกันแบบนั้น
การเมืองใหม่มันควรจะเป็นการเมืองซึ่งใช้ตำแหน่งหน้าที่ที่เป็นอยู่เนี่ย
ในการสร้างประโยชน์เท่าที่จะทำได้
ฉพาะตนเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ผมคิดว่ามันควรจะจัดสรรตรงนี้
ให้มันเหมาะสมกว่าเพราะฉะนั้นถ้านักการเมืองไม่มีความเกรงใจ
เพราะตนมาแย่งชิงตำแหน่งตัวเองเนี่ยมันก็ไม่เป็นที่ศรัทธาของประชาชน
อดคล้องกับความเห็นของนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่
ที่ตอนนี้แขวนตำแหน่งว่าที่หัวหน้าพักเพื่อไทยไว้รอแล้ว
ได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพักยกชุด
โดยเฉพาะข่าวที่ว่านาวาอากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพ
จะมานั่งเลขาธิการพักคนใหม่
ส่วนตัวเชื่อว่าไม่มีปัญหาสามารถทำงานร่วมกันได้
ส่วนสเปคของทีมบริหารพักเพื่อไทยชุดใหม่
ในสายตาของตัวเองมองว่า
ผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งต้องเป็นตัวจริง
จะต้องไม่เป็นสตันแมนหรือตัวแทนหรือเป็นนอมินี
ผู้ที่จะมาโดนตำแหน่งกับการบริหารเนี่ย
จะต้องเป็นตัวจริง จะไม่มีสตันแมนไม่มี
เพราะว่าเราถือว่าเป็นในระบบการเมืองเนี่ย
ถ้าเราจะมีคนนู้นคนนี้มานั่งแทนเป็นนอมินีเนี่ย
ผมคิดว่ามันไม่ค่อยจะเหมาะสม
มี ยี่สิบเก้า ท่านเลยครับปัจจุบันเนี่ยนะ
ที่จะต้องเอาคณะกรรมการบริหารตัวจริง
แล้วหลังจากนั้นเราก็เรามีคนรุ่นใหม่

ซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยเราจะเอามาทำหน้าที่เป็นเลขา
เพื่อจะเป็นแนวในโอกาสต่อไป
จากการถอยฉากจากเก้าอี้สำคัญในพักเพื่อไทยของนายภูมิธรรมซึ่งถือเป็นมือขวาที่ตระกูลชินวัตรไว้วางใจ
เปลี่ยนบทบาทไปเป็นกำลังเสริมให้กับงานด้านนิติบัญญัติ
เสริมความเข้มแข็งเพื่อเป็นกุญสือของนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์
ที่จะต้องรับบทบาทใหม่ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านอีกหนึ่งตำแหน่ง
หากมองในมิติการเมืองถือเป็นการปรับกระบวนทัพใหม่ภายในเพื่อไทย
เป็นการเปิดพื้นที่ให้คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์เข้ามามีบทบาทสำคัญในพรรคมากขึ้น
ซึ่งนั่นหมายถึงทิศทางของพักจากนี้ไป
นอกจากบทบาทเป็นฝ่ายตรวจสอบที่เข้มข้นแล้ว
ยังต้องนำพักฝ่าฟันกลไกที่เป็นอุปสรรคตัดตอนพักเพื่อไทยด้วย
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน